บ้านเรามีกฎระเบียบมีกฎหมาย มีคนรักษากฎ
มีคนทำงานมีหน่วยงานต่างๆคอยทำงานในเรื่องต่างๆเหล่านี้
เบ็ดเสร็จครบกระบวนความแล้วเนี่ย
ใยจึงเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ถ้าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามได้แบบนี้เนี่ย
ผมว่าก็ควรจะลาออกแล้วไปทำงานอย่างอื่น
แล้วสังคมเราเนี่ยดันยังให้อยู่ได้
ผมเห็นพี่ติ๊กเกือบจะโดนมอเตอร์ไซค์วิน
ชน บนฟุตบาท
วันนี้มันเป็นเรื่องเรื่องเศร้าที่ที่ทุกคนเผชิญนะผมว่า
ปัจจุบันนี้เนี่ยครับ ทุกๆคนก็ประสบกับปัญหานี้ ครับใช่
ไม่ใช่อันนี้เป็นเพียงแค่เคสเคสเดียว อ่าใช่ใช่
ของปัญหาในสังคมไทยอีกหลายล้านเคสนะครับ
ครับอืม คือผมว่ามัน มันทำให้สมมุติว่ามันเกิดขึ้น

อาจจะเป็นผมหรืออาจจะเป็นใครอีกหลายๆคน

ในเมื่อเราเนี่ยครับ อยู่บนพื้นฐานของสังคม
ที่บ้านเรามีกฎระเบียบ มีกฎหมาย ค่ะ

มีคนทำงานมีหน่วยงานต่างๆคอยทำงาน

ใหญ่จึงเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ซึ่งมันไม่ค่อยยุติธรรมนักนะครับ
แล้ว ผมมองไปข้างหน้าต่อไปว่า
ถ้าเกิดว่าเรื่องเพียงแค่นี้ ครับ

เรื่องเล็กๆเนี่ยยังทำกันไม่ได้นะ
คือไม่ต้องไปคิดถึง ระดับประเทศเลยนะครับ เออนะเออนะ
เราเห็นในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว
แล้วเราเห็นว่าเรายอมรับว่าเขามีระเบียบ

รวมถึงระบบต่างๆที่มันอยู่ในสังคมของพวกเขา

เพราะฉะนั้นทุกๆคนต่างก็อยู่ในกฎระเบียบ

ที่ญี่ปุ่นได้ไหม เราโดนจับไหม ไม่ได้ฮะ แน่นอนฮะมีกล้

เพราะว่าเขาเอาจริงไง อืม เรามีกฎหมาย
แต่เราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ใช่ครับที่เศร้ากว่าคือว่าเราเนี่ยอุตส่าห์เราไว้ใจคุณนะ ว่าคุณเนี่ย อ่าอ่า

ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ต่างๆเหล่านั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ถ้าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ไม่สามารถที่

ก็ควรจะลาออกแล้วไปทำงานอย่างอื่น

ซึ่งมันมันมันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งมากเลยครับ อืมอืมอืม
เนี่ยครับมันมันเลยต้องต้องแบ่งกันคนละครึ่งครึ่ง
การปลูกฝัง จิตสำนึกต่างๆอะไร
มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่อยู่ในในระบบสังคมแล้วก็โรงเรียนอยู่แล้วนะครับ

คนที่ดูแลแล้วก็รักษากฎเนี่ย
เขาก็ต้องเข้มงวดในการรักษากฎแล้วก็ต้องเอาจริง

ใช่ไหมครับฟุตบาทคนเดือดร้อนมันเดือดร้อนมาตั้งนาน

อืมโอ้ต้องหยุดนะเนี่ยงานก่อสร้าง

มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ครับ

เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อน

และเราไม่ได้จัดการตั้งแต่คนแรก ๆ นะ

มันจะเกิดกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
เพราะว่าคุณปล่อยปละละเลยมาเนิ่นนานพอสมควร

อ่าใช่ ก็ทำอย่างนี้ประจำ

ใช่ครับแล้วทำไมวันนี้ถึงมาพูดล่ะ

ไอ้กฎระเบียบต่างๆเหล่านี้มันมีมานานหรือยัง

จังนะ